ได้เวลาแล้วกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ก่อนที่จะไปลุ้นว่าใครเป็นผู้โชคดีขอทำความเข้าใจนิดหนึ่ง
เพราะทีมงานเขาบอกเรามาบอกว่าคุณผู้ชมให้การตอบรับดี
ส่ง กันมาเยอะ ค่ะ ค่ะ ส่งชิ้นส่วนกันมาเยอะแ ต่บางทีมันมีบางชิ้นส่วนที่แบบ ดูแล้วงงๆ
อย่างบางท่านส่งมาเฮ้ยมันเป็นซองกะทิเฉยเลย
จะมาร่วมโชคดีกับเบาแดงอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
ให้เราทำแกงพะแนงส่งไปหรือยังไงคะ

ก็ไม่ได้ เชิญปิดทองฝั่งลูกนิมิตเป็นประธานก็

ต้องเป็นฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองเท่านั้น

และนี่คือเสียงจากพี่น้องชาวไทยที่ต้องการเปลี่ยนชีวิต

ถ้าผมได้หนึ่งล้านผมจะเอาไปซื้อที่ดิน
ซื้อสวนที่ที่บ้านครับผมที่ใต้ครับ
ร้านก็หาซื้อที่อยู่ที่อะไรก็แล้ว

แต่แก่ปะนี้ยังไม่มีที่จะอยู่อะไรเลยไง
และคาราบาลแดงก็พร้อมแล้ว
ที่จะส่งมอบโอกาสให้พี่น้องชาวไทย
ได้ต่อยอดสร้างอาชีพพลิกชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้ง
กับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณ
แล้วส่งมาลุ้นโชคต่อเลย
อย่ารอช้าเพราะผู้โชคดีร้านแรกอาจเป็นคุณ
นับถอยหลังล้านแรกกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง พรุ่งนี้แล้วนะคะที่เราจะได้ลุ้นโชค
ล้านแรกกับบาวแดงค่ะที่จะมาช่วยต่อยอดสร้างอาชีพ
ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทย

เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ
ในรายการตลอดข่าวช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ
เราจะมีการถ่ายทอดสด นะครับโอ้โห
ในการจับโชคล้านแรกในรายการของเรา
ต้องค่ะเพราะฉะนั้นเกาะติดหน้าจอรายการตลอดข่าวของเรา

แต่ก่อนจะมาลุ้นว่าพรุ่งนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ล้านแรกไป
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์ไป

เรียกว่าโอกาสดีอยู่ในมือของเราแล้วนะคะดังนั้นน่ะส่งเข้ามาเยอะส่งมากมีสิทธิ์มากจ้า
รื่องของกติกาให้ถูกต้องด้วยนะ ใช่แล้วค่ะ กติกาก็ไม่ได้ยาก แต่จะทำอย่างไรไปดูกันเลย กติกาลุ้นล้าน
อเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่า
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่
แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที